อยากจะดวงดีแต่ขี้โกง นะฮะ ครับ
เอาสลากนะครับงวดสิบหกตุลาคมย้ำสิบหกตุลาคม
มันยังไม่ถึงไปขึ้นเงิน
เอ้านะฮะเอาไปดูเรื่องนี้เลยนะครับนายจิรศักดิ์ริยาพันธ์

พี่เขาเป็นเจ้าของร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลชื่อวันดีนะครับ
ถือสลากปลอมไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยอง
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่า

มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบห้าปีได้
แต่งกายมิดชิดนะสวมเสื้อกันฝนสีเทาดำ
วกกันน็อกขี่ฮอนด้าแดงขาวนะครับ
ตากฝนมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็เดินมาที่หน้าโต๊ะ
ล้วงกระเป๋าเสื้อหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลขึ้นมาสามฉบับ
บอกว่ามาขอขึ้นรางวัลหน่อยนะครับ
เป็นสลากที่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าเก้า สองฉบับ
แล้วก็สลากที่ถูกเลขท้ายสามตัว หนึ่ง
ทุกฉบับลงวันที่หนึ่งตุลาคม
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนั้นรีบเหลือเกินนะครับ
รีบมากเลยนะครับเพราะใกล้จะปิดร้านแล้ว
เลยไม่ได้ส่องดูวันที่ชัดเจน
แล้วก็ให้ลูกค้าเซ็นชื่อกับเบอร์โทรศัพท์สลักหลัง
แถมไม่ได้ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนด้วย
ดูว่าเลขถูกต้องก็จ่ายเงินไป แปดพัน บาทเนาะ ค่ะ
ชั่วโมงผ่านไปเริ่มเอกใจเอาสลากมานั่งดูลมแทบจับครับ
สลากทั้งหมดมันเป็นของงวดวันที่สิบหกตุลาคม
มันยังไม่ถึงนะฮะแต่คนร้ายเนี่ย
ใช้น้ำยาลบความผิดลบเลขหกออกครับ
ต่อมาตำรวจเรียกตัวชายชื่ออูเทนแวววับ
ตามชื่อที่สลักหลังเอาไว้มาสอบถาม
อุเทนบอกว่าไม่เคยซื้อสลากเลยและไม่ชอบเสี่ยงดวงด้วย
อีกทั้งพอลองให้เขียนชื่อให้ดูสิบครั้ง
ไม่เหมือนกับที่เขียนสลักหลังสลากไว้เลย
เจ้าหน้าที่จึงโทรไปตามเบอร์ที่คนร้ายเขียนเอาไว้ปรากฏว่า
คนรับสายก็เป็นนักศึกษาซะอีกนะครับ
เรียนอยู่สงขลาโน่นนะ นะฮะ
ตำรวจจึงขอให้นายอุเทนตัวจริงเนี่ย
ช่วยนึกว่ามีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักที่ลายมือแบบนี้ไหม

แต่เบื้องต้นในอุเทนเนี่ยก็ตัวจริงเนี่ยกลับบ้านไปซะก่อนแล้วนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะแกะรอยตามตัวคนร้ายให้ได้ครับ